เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ

ถือว่าเป็นประเทศที่มีความผูกพันกันมาช้านาน
แล้วก็ล่าสุดทางเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรภูตาน
มีการมอบทงมนตราถือเป็นทงแห่งโชคลาภ
คือเขาบอกนะว่าทงนี้จะพัดโบกสิ่งดีเข้ามาสู่ชีวิต
ดังนั้นก็มอบให้กับพอสวนนงนุษย์พัทยา
ที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะ
พิธีมอบธงมนตราแห่งราชอาณาจักรภูตานให้กับสวนนงนุช
โดยบรรยากาศเมื่อวานก็เต็มไปด้วยความคึกคักค่ะ
จัดพิธีขึ้นบริเวณสาราเทวดาสวนฝรั่งเศส

มีนายเชวังโซเพลดอร์จิ
เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรภูตานเป็นผู้มอบธงมนตราเก้าผืน
ให้กับนายกัมพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยา
เป็นการสารสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเป็นการแสดงความขอบคุณ

ภายในสถานทูตภูตานประจำประเทศไทย
ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ส่วนทางด้านพระครูทัศนียคุณากร

หลังจากนั้นคณะผู้บริหารก็ร่วมกันเชิญธงมนตรา
เก้าพื้นขึ้นเสาประดิษฐาน
โดยรอบบริเวณสาลาเทวดานะคะ
ส่วนผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยาก็บอกว่า
ทงมนตราของราชอาณาจักรภูตาน
ถือว่าเป็นทงแห่งโชคลาภ
โบกสะบัดจะพัดแต่สิ่งที่ดีมาสู่ประชาชน

ที่เข้ามาเที่ยวในสวนนงนุษย์พัทยานะคะ
รวมถึงทงมนตราก็ยังเป็นสัญลักษณ์
ของพุทธศาสนาแบบวัชรยาน
ประจำราชอาณาจักรภูตานอีกด้วยนะคะ ครับ
ม
เป็นทงที่ถือได้ว่าเป็นมงคลเนอะ